เอาเป็นว่าจากการสรุปสำนวนคดีของตำรวจในวันนี้นะครับ

มีผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ยหกคนด้วยกัน

ไม่ใช่การฆาตกรรมแต่นี่คือเหตุการณ์ที่มีผู้ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็ทำให้คุณตังโมเสียชีวิตนั่นแหละนะครับ
เพราะความประมาทนะครับหกคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจบอกว่าชุดสืบสวนสอบสวนรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
จากพยานบุคคลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปาก
โดยแบ่งเป็นพยานที่ติดต่อกับคนที่อยู่บนเรือยี่สิบหกปาก
พยานบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องอื่นหกสิบสองปาก
พยานผู้เชี่ยวชาญสิบหกปากพยานเจ้าหน้าที่ยี่สิบปาก
มีเอกสารพยานวัตถุรวมทั้งสิ้นสามร้อยสามสิบห้ารายการ
ทั้งพยานเอกสารที่เป็นพวกผลการตรวจต่างเนี่ยสี่สิบเจ็ดฉบับนะครับ
พยานวัตถุ แปดสิบแปด ชิ้น ไฟล์คลิปวีดีโอ สองร้อย ไฟล์
มีเอกสาร สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า แผ่น
นี่นะฮะนำไปสู่การแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับห้าคนบนเรือ
และอีกหนึ่งคนที่เป็นคนแนะนำ
ที่เขาใช้คำว่ากุญสือนะฮะ
คนก็มีนี่นะฮะหนึ่งก็คือปตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ถูกแจ้งหกข้อหานะครับ
นี่ถูกแจ้งเยอะที่สุดนะฮะหกข้อหานะครับ
ก็มีกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ

โดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้องตามกฎหมาย
สิ่งของปฏิกูลลงในแม่น้ำ
แจ้งความอันเป็นเท็จแก่พนักงานสอบสวนไม่ติดชื่อเรือเป็นอักษรไทย
และอักษรอังกฤษที่หัวเรือใช้เรือที่มีใบอนุญาตสิ้นอายุ
โทษหนักสุดก็จะเป็นเรื่องของกระทำการโดยประมาท

รู้สึกจะจำคุกเป็นสิบปีอยู่เหมือนกันนะฮะ

คนที่สองนะครับที่ถูกแจ้งข้อหานะครับ
ก็คือโรเบิร์ตนะครับภัยบูรตรีกาญจนานันต์
ถูกแจ้งสี่ข้อหากระทำโดยประมาท

โดยไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความถูกต้องตามกฎหมาย
ใช้เรือที่มีใบอนุญาตสิ้นอายุ
ทิ้งสิ่งของปฏิกูลลงในแม่น้ำ คนที่สามนะครับที่ถูกแจ้งข้อหาก็คือ
นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือว่าแซนนะครับถูกแจ้งหนึ่งข้อหาคือกระทำโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อีกคนที่ถูกแจ้งข้อหาก็คือจ๊อปนะครับ
จ๊อปนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรถูกแจ้งสองข้อหา ได้แก่เพื่อจัดช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ
หรือรับโทษน้อยลงทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น
แล้วก็ข้อหา ทิ้งสิ่งของปฏิกูลลงในแม่น้ำ กระติกนะฮะ
กระติก นางสาวอิสลินจุธาสุขสวัสดิ์ถูกแจ้งสองข้อหาคือช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง
และข้อหาทำให้เสียทรัพย์ทำลายซ่อนเร้น
มีข้อหาแจ้งความอันเป็นเท็จแก่พนักงานสอบสวนด้วย
แล้วก็มีอีกคนนึงก็คือ พีมนะฮะชื่อจริงชื่อพีมชื่อเล่นชื่อเอ็ม
เป็นผู้ที่คอยให้คำแนะนำกับห้าคนบนเรือ
ถูกแจ้งสองข้อหาคือ
การช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้น
แล้วก็ข้อหาเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
คือหลังจากที่มีการแถลงวันนี้นะครับ
พลโนตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับบอกว่า
การแถลงสรุปสำนวนคดีของตำรวจวันนี้ถือว่าช่วยคลายความสงสัยให้กับประชาชนได้มาก
ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม ซึ่งตำรวจได้แสดงให้เห็นแล้วว่า
แตงโมตกท้ายเรือส่วนจะไปปัสสาวะท้ายเรือหรือไม่ตำรวจไม่ได้พูดถึง
แต่จากการแถลงเนี่ยก็จะเห็นว่าสำนวนคดีสมบูรณ์มากทำงานละเอียดรอบครอบ
เพื่อให้สิ้นสงสัยในประเด็นต่างแล้วก็มีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญมาสนับสนุนข้อสงสัย
พลตรีวิชัยบอกว่าหลังจากส่งสำนวนให้อัยการเนี่ยเชื่อว่าทางอัยการจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลคดีนี้
และอายการก็มีสิทธิ์ให้ไปสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมหากอายการไม่เห็นพ้องกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนแต่คงไม่ถึงขั้นตีกลับมาให้ทำสำนวนใหม่
ส่วนคดีนี้เนี่ยนะครับ พลตรีวิชัยบอกว่าโทษสูงสุดของคนบนเรือเนี่ย
ก็คือจำคุกไม่เกินสิบปีในข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขณะก่อนตกเรือเนี่ยเวลามันบังคับชัดเจนเห็นไหมมีคนยืนอยู่บริเวณท้ายเรือ
กล้องวีดีโอมันเห็นชัดเจนแล้วเวลาตกเวลาหมุนของเรือเวลาที่อะไรต่างๆเนี่ย
ประมาณในสองนาทีแล้วมีสิบวินาทีเองที่เห็นชัดเจนเลยว่า มีหลักฐาน
ดังนั้นวันนี้ตำรวจเขาได้ชี้แจงตัวนี้
อันที่สอง คนสงสัยว่า น้องแตงโมเนี่ย ตกบริเวณไหน
โยนให้ตกวันนี้ตำรวจเขาชี้แจงทุกขั้นตอนเลยเห็นเลยว่า
แตงโมเนี่ย ตกท้ายเรือ
อันที่สาม มีคนสงสัยว่าคดีน้องแตงโมเนี่ย
เป็นคดีฆาตกรรมหรือไม่
เราได้เห็นการแถลงแล้วเราได้วิเคราะห์ได้แล้ว
หนึ่ง น้องแตงโมเนี่ยไม่ใช่เป็นคดีฆาตกรรม
เพราะหนึ่ง มันไม่มีสาเหตุ แน่นอนมันต้องประมาท
เพราะว่าคนขับเรือไม่มีคนตกเรือถึงแก่ความตาย
ข้อหาหลักตามกฎหมายจะต้องถูกแจ้งข้อหาว่าประมาท
วันนี้ที่เขาแถลงข่าวมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะ

ทีนี้คำถามก็คือว่าหลังจากมีการส่งฟ้องอายการ
หรือว่าเรื่องไปสู่ชั้นศาลเนี่ยก็แน่นอนว่าผู้ต้องหาเขาก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดี
คำถามก็คือว่าการสู้คดีตรงนี้เนี่ย
อาจจะมีโอกาสต่อสู้แล้วหลุดคดีได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ
คือทางพลตรีวิชัยบอกว่าก็คงไม่สามารถตอบได้นะครับ
แต่อยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างให้ตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ไม่ว่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นใครในสังคม
ก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายเพื่อเรียกความเชื่อมั่นขององค์กรตำรวจให้กลับคืนมา
ไอ้เรื่องหลุดไม่หลุดเนี่ยตำรวจอัยการเนี่ย ไม่สามารถจะบอกได้เลย
ตำรวจมีหน้าที่หาหลักฐานพยานหลักฐานเหมือนเราจะแกงเขียวหวานหม้อหนึ่งเนี่ย
ตำรวจก็ไปหาเนื้อขาตะไคร้ใบตะกายมาปรุง ใช่ไหม
คนที่อัยการเป็นคนดูว่า แกงเขียวหวานเนี่ยมีอะไรครบหรือไม่
แล้วก็ชิม เพื่อต่อให้ศาลศาลจะเป็นคนกินแล้วบอกอร่อยหรือไม่อร่อย
แล้วก็ตัดสินมาดังนั้นเราพูดไม่ได้เลยว่าคดีนี้หลุดหรือไม่หลุด
เป็นดุลพินิจของศาลแต่ถ้าผมพูดในฐานะกฎหมาย
ผมมองว่าคดีนี้ ต้องมีคนติดคุก ในเรื่องข้อหาประมาท
แต่ผมไม่รู้เขาแจ้งใครบ้างนะเราต้องยอมรับว่าขณะนี้ประชาชนเนี่ย
เขาไม่เชื่อมั่นขบวนการของการทำงานของตำรวจ
เมื่อนั้นคุณทำและคุณไม่พูดไม่จาคนเลยมองว่า ตำรวจเนี่ยทำการชอบหรือไม่
เห็นไหมนี่คือข้อเดียวอันที่สาม คดีนี้มันมีกลุ่มคนเพื่อหิวแสงเยอะ
ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่มีหลักฐานไม่มีที่มาเอากระแสเอาความดัง